คุณผู้ชมคะก่อนจะเล่าข่าวนี้นะคะเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ
เป็นแฟนเราต้องอดทนสิบล้อชนต้องไม่ตาย

แต่นี่ไม่ได้เป็นแฟนหรือภรรยานะคะเป็นลูกค่ะ
เป็นลูกของคุณแจ๊ดชวนชื่นเนี่ยต้องอดทน
ต้องอดทนให้ได้นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
คุณพ่อเขามีสารพัดวิธีมาแกล้งมาหยอกตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมให้ดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หลายคนพูดถึง

จริงนะคะเป็นวิธีกรรมแรกนะคะตั้งแต่ตื่นนอนเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าบ้านนี้พ่อแม่เขานอนด้วยกันแบบนี้แหละค่ะ
ต่อให้ลูกจะโตแค่ไหนแล้วก็ยังไม่ยอมแยกห้องนะคะ
ซึ่งกิจกรรมแรกเมื่อตื่นขึ้นมานั้นนะคะ
ก็เป็นการนัวเนียกอดกันคุณพ่อคุณลูกนะคะ
แต่ ว่าคุณผู้ ชมกำลังอรุณสวัสดิ์ยามเช้าอยู่ดีๆทิ้งเตียงเลยไหม
กลิ่นปากตอนเช้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ
ไม่เชื่อไปชมคลิปกันเลยจ้า
บ้านเราจะไม่นอนเตียงกันแล้วนะคะ ไม่นอนเตียงแล้ว นอนที่พื้นทุกวัน ใช่ไหมคะ?
ทิ้งเตียงเลยไหมฮะ ทิ้งเตียง พ่อคิดว่าไงถามสิ ทิ้งเตียงเลยไหม อุ้ย ถึงกับเซไม่เป็นท่าพี่แจ๊ค
เอ็นดู แตงไทยว่าไงนะเมื่อกี้

เมื่อพ่อกับแม่ต้องการถ่ายรูปค่ะ

แน่นอนน้องแตงไทยนะคะเธอคือช่างภาพ
อันนี้ร้านกาแฟชื่อดังแถวสุขุมวิท
แล้วทำตามคำสั่งออกมาแบบโอ้โหที่สุดนะคะ
แต่ก็โดนแกล้งด้วยนะไปชมคลิปค่ะ

เว้นแม้แต่ตอนที่ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน
ดูสิค่ะน้องแตงไทยก็ทุ่มทุนเต็มที่มาก
แล้วก็ช่วยอีกยังไม่ไหวค่ะหรือว่าจะเป็น
ตอนที่ช่วยกันขัดพื้นหน้าบ้านนะคะ
ยังโดนพ่อแก๊สแจ้งนะคุณผู้ชม

ฝากลูกไว้กับพ่อแล้วพ่อเป็นตลกด้วยนะคะ
นี่นะถูไปฉีดแกล้งไปเรื่อย
ลูกก็ทำไม่เสร็จสักทีนะคะ

เขาต้องถ่ายงานทีมกล้องก็มีแล้วนะคะ

บทมันยาวนะต้องให้พ่อช่วยจำหน่อย

หน้าน้องแตงไทยมันดูเหมือนเต็มใจไหมเชอรี่ว่า

เวลาชิลแบบไหนเล่นน้ำกันที่บ้าน

นี่ลูกไม่ใช่ปลาสวาย นี่ลูกสาวหรือว่าลูกชายนะคะ

เห็นด้วยแล้วนะคะเกิดเป็นลูกสาว
แจ๊ดชวนชื่นนะคะแม่แจง

ต้องดังเดี๋ยวพี่จะไปสัมภาษณ์หนูแน่นอนนะ
เพราะว่าถ้าแกล้งเมียโดนด่าไง